มังกรคู่สามศูนย์สี่บะหมี่ทำเอง

ดิทำไมชื่อถึงเป็นแบบนี้
ร้านตั้งอยู่ในซอยเย็น
เฮาส์หมู่สองตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
ที่นี่นะไม่ได้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวข้าวก็ได้
จะเอาเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบจัดได้หมด
รวมไปถึงก๋วยเตี๋ยวลองสั่งแบบนี้ดู

เขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นรสเด็ดแล้วก็มีเกี้ยวมังกรทรงเครื่อง
ของเขาเลยนะจะบอกให้ ไม่ได้ก็ผ่านไปนะฮะไม่ต้องมาจุกจุงจุกจิก
คุณผู้ชมไปถามเจ้าของร้านคุณพักขมลศรีอ่อนหรือเจ๊น้อง
เจ้าของร้านบอกว่าเส้นบะหมี่และเกี้ยวทั้งหมดของร้านทำเองนะ
ทำกันมายี่สิบปีแล้วนี่ยิ้มยิ้มน่ารักยิ้มน่ารัก
เขาบอกว่าทางคุณแม่เป็นคนคิดค้นสูตรฮะแล้วล่าสุดทางร้านมีเมนูใหม่พิเศษที่คิดค้นขึ้นมา
เกี๊ยวทรงเครื่อง มีส่วนประกอบของเกี๊ยวกุ้ง เกี๊ยวหมู บอกเลยว่าน่ากินน่าทานมากๆ นี่ โอ้ยน่ากิน
แล้วมีน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านคือมันไม่เหมือนที่อื่นไม่เหมือนที่ไหน
ซุปที่นี่ก็คล่องคอเรียกได้ว่ามันเข้ากันดีทั้งหมดทั้งมวลนี้
แล้วเจ้าของร้านเขาบอกว่าใจดีใจดีเพราะตลอดข่าวอุตส่าห์มาเล่าข่าวนี้
แล้วก็ทำให้ทางร้านเนี่ยโด่งดังใช่ไหมงั้นจะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับแฟนๆรายการ
ลอดข่าวเลยครับ สวัสดีค่ะแฟนๆรายการตลอดข่าวทุกๆคนนะคะ วันนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากแฟนๆตลอดข่าวโดยเฉพาะเลยค่ะ เพียงแค่บอกว่าคุณรู้จักร้านของเราจากรายการตลอดข่าวที่ได้รับชมในวันนี้ รับไปเลยค่ะส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าอาหารและ
เครื่องดื่มทุกรายการ ย้ำนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้น
อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห ร้านเปิดแต่เก้าโมงเช้าเลยนะจนถึงหกโมงเย็นนะฮะจันทร์ถึงเสาร์ส่วนวันอาทิตย์เขาหยุดวันหนึ่ง โทรไปสอบถามหมายเลขขึ้นให้แล้วนะครับร้านนี้ฮะร้านมังกรคู่สามศูนย์สี่ บะหมี่ โอ้ จ้าจ้าเออ
ทำเอง โอ้โหอย่าลืมนะบอกว่าดูมาจากตลอดข่าวของเราก็จะได้โปรโมชั่นดีๆไปนะจ๊ะ